สาวประเภทสองคนนี้นะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอมีประวัติโชคโชนทีเดียว
ประวัติเธอเป็นยังไงคราวนี้เธอมาก่อเหตุครับ
ทำทีไปขอเล่นอะไรนะเซิร์ฟสเก็ตเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิต
กำลังฮิตเลย ทำทีเข้าไปขอเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับเขาด้วยที่ไหนได้ล่ะ
ขโมยโทรศัพท์มือถือเข้าไปทีเดียวสองเครื่องเลย
ผู้เสียหายตามล่าตัวจนเจอครับ

ผู้เสียหายนะเขาตามไปจนเจอสาวประเภทสองคนนั้นนะฮะที่เราชี้ลูกศรให้ดูเนี่ยสีแดงเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่หน้าร้านซื้อขายโทรศัพท์มือถือครับเมื่อจนมุมสาวประเภทสองคนนี้ก็ยกมือไหว้ขอโทษ
แต่กลุ่มผู้เสียหายไม่ยอมฮะบอกว่าทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะครับ
จากนั้นตำรวจสนมักกษันเข้ามาเจรจานะครับแล้วพาตัวสาวประเภทสองไปโรงพัก
เพื่อสอบสวนและดำเนินคดี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งของ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานี้เองครับ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าสาวประเภทสองคนนี้นะเธอมาอย่างนี้ฮะ ทำทีเนี่ย
ว่าอยากจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยแต่ในกลุ่มเนี่ยไม่มีใครสนใจ
เพราะสาวประเภทสองลักษณะคล้ายคนเมามาในตอนนั้นฮะ
จากนั้นเนี่ยเธอก็ไปนั่งข้างกระเป๋าของกลุ่มคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ต
เขาวางเอาไว้แล้วก็หยิบมือถือสองเครื่องหนีไปเลย
เออนี่แหละทำอย่างนั้นเลย ง่ายเลย
ใช่ผู้สื่อข่าวเนี่ยตรวจสอบไปยังสาวประเภทสองคนนี้นะครับ
ตรวจสอบประวัตินะ คือเธอเคยก่อเหตุขโมยโทรศัพท์มือถือมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ
นางสาวกฎชพันธ์ปาสารีบุตรอายุยี่สิบสี่ปีคนนี้เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าเธอเนี่ยถูกขโมยโทรศัพท์มือถือเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
ตอนไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนที่สถานบันเทิงย่านเข้าสาร
ตีสองเธอเข้าห้องน้ำครับไปเจอสาวประเภทสองคนนี้นะ
ที่เธอเล่านี่นี่ผู้เสียหายเล่านี่นี่ฮะเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นะ
คือทำทีมาเข้ามาคุยเข้ามาตีสนิทนะจากนั้นเนี่ย
ก็ขโมยโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในกระเป๋าของเธอไปครับ
หลังรู้ตัวไปขอกล้องวงจรปิดอันนี้มาดูนะครับก็เห็นสาวประเภทสองคนนี้เนี่ย
ยืนมองหาเหยื่อพอได้จังหวะที่เธอเข้าห้องน้ำนะ
สาวประเภทสองก็เดินออกมาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือสองเครื่องครับ
ไม่ได้จบแค่นั้นนะคุณผู้ชมครับสาวประเภทสองคนนี้นะ
ยังตระเวนหาเหยื่อขโมยโทรศัพท์มือถือไปอีกสามเครื่อง
ภายในคืนเดียวโอ้โหนะฮะโชคชนจริง
จากนั้นนางสาวกฎชพันธ์แล้วก็กลุ่มผู้เสียหายเนี่ย
เอาหลักฐานเข้าแจ้งความที่สนชนะสงครามแต่คดีไม่คืบหน้าครับ
เบื้องต้นนะสาวประเภทสองคนนี้เนี่ยชื่อว่านายพิญญพัฒน์กรประภาพันธ์
หรือนาเดียอายุสามสิบเจ็ดปีฮะมีประวัติก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
นี่นี่ได้โทรศัพท์ปั๊บเดินหนีไปนะครับเธอเนี่ย
มักจะตระเวนลักทรัพย์ในผับย่านทองหล่อโอ้โหมาอย่างนี้
น่าจะเลือกดูโทรศัพท์แพงอะนะ ใช่ทองหล่อนี่ส่วนใหญ่คนมีตังค์ไปเที่ยว
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เธอเนี่ยถูกจับพร้อมกับเพื่อนสาวประเภทสอง
อีกสองคนเพราะว่าไปมอมยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เออจะปลดทรัพย์จะรูดทรัพย์เขานั่นแหละ ค่ะ
รู้ไหมว่าได้ของไปมูลค่าเท่าไหร่ เขาบอกประมาณสามล้านนะ เท่าไหร่คะ โอ้โห
เอาอะไรไปบ้างสามล้านเนี่ยนะ พอเธอพ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ก็ยังไม่เข็ดกลับมาก่อเหตุอีกคราวนี้น่าจะได้อยู่นานกว่าเดิมนะฮะ
เพราะว่าถ้าทางอายการหรือสารถ้าดูประวัติที่เคยก่อเหตุแล้วแล้วก็คงจะเพิ่มโทษจากเดิมนะฮะ
ค่ะน่ากลัวนะประวัติโชคโชนมาก